วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับก็จะมีการป้องกันแชมป์ไฟสำคัญของแชมป์โลก
ที่เป็นแชมป์สถาบันหลักของเราก็คืออำนาจเกษตรพัฒนานะครับ
แชมป์ฟลายเวท ไอ บี เอฟ สหพันธ์มวยนาชาตินะครับ
ไปชกที่ปักกิ่งที่จีนเลย การชั่งน้ำหนักเนี่ยเขาชั่งกันที่กำแพงเมืองจีนเลยนะ
จริงจริงช่างที่นั่นเลย
ทีมงานของเราเนี่ยไปถึงที่นู่นด้วยนะแล้วไปเก็บภาพ
เดี๋ยวจะภาพบรรยากาศมาตอนนี้มีปัญหาเรื่องการทำหนัก
แต่ว่าการชกไฟล์นี้ของอำนาจนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดผ่านไฟล์นี้ไปได้
คือค่าตัวไฟล์นี้ไม่มีการเปิดเผยแต่เชื่อว่าเยอะกว่าครั้งก่อน
ซึ่งอำนาจกำลังจะทำสถิติเป็นนักมวยค่าตัวน้อยต้องแตะหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐให้ได้
ติดตามจากรายงานของคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าอำนาจเกษตรพัฒนาคือแชมป์โลกชาวไทยที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุด
ณเวลานี้ต่อจากแสนสอเพลินจิตที่เคยป้องกันแชมป์โลกกับฮิโรกิอิโอกะเมื่อปี สองพันห้า
ไฟต์นั้นได้สร้างมูลค่าถึง สองจุดห้า แสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ เก้า ล้านบาท
แต่ว่าในส่วนของอำนาจเองเคยป้องกันแชมป์มาแล้ว ห้า ครั้ง
มูลค่าของไฟท์ที่ออกไปชกต่างแดนต้องบอกว่ามหาศาลครับ
โดยเฉพาะที่สื่อสายมวยให้ความสนใจมากที่สุดก็เป็นไฟล์ที่ชกกับซูชิมิง
ค่าสัญญาสูงถึง สามจุดห้า แสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สิบสอง ล้านบาท
แล้วก็อำนาจเองรับเงินส่วนแบ่งเข้ากระเป๋าเหนาะสี่ล้านบาท
ถ้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้อำนาจผ่านคู่ปรับเก่าอย่างคาซิเมโลไปได้
นักชกที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์อาจจะรับค่าสัญญาสูงถึงราว ยี่สิบ ล้านบาทครับ ว่าไปแล้วนี่มีหลายกระแสด้วยกันนะครับกับการที่จะให้กลับไปล้างตากับ
ว่าจะเป็นซูชิมิงนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าอยากให้ต่อยกับเบอร์หนึ่งอย่างกอนซาเลสให้รู้เรื่องรู้ราวไปเลยนะครับถามว่าโอกาสมีความเป็นไปได้ไหมแน่นอนครับไม่ได้ไม่มีโอกาสสักทีเดียวนะครับมวยคู่นี้เป็นศึก Dream Fight มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับเพราะ
ก็ให้ความสนใจมวยคู่นี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งพี่อำนาจเองก็อายุเยอะแล้วควรจะต่อยไฟต์สำคัญสำคัญต่อยล้มแชมป์
กับกอนซาเลสเนี่ยครับเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับกอนซาเลสเองก็

เพราะว่าเจ้าตัวจะขยับขึ้นไปเล่นในรุ่นที่ใหญ่ขึ้น
แน่นอนครับคู่ชกที่เหมาะสมที่สุดในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง
ก็คืออำนาจเกษตรพัฒนานะครับ

อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจเชียร์พี่อำนาจด้วย

ไทยรัฐทีวีเองก็จะถ่ายทอดสด สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
แล้วเจอกันนะครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ